มาดูความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
โชเฟอร์รถแท็กซี่เปิดหนังโป๊ดูในรถแท็กซี่
ขณะที่ตระเวนหาผู้โดยสารอยู่
ใช่คือบางคนก็บอกว่าอ้าวก็เขาไม่ได้รับผู้โดยสารนี่

แต่บางคนบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอารมณ์ขึ้นมา
แล้วมีผู้โดยสารเรียกแล้วจะยังไง
ถ้าเป็นผู้โดยสารผู้หญิงแล้วเรียกดึกดื่น

เดี๋ยวมันจะอันตรายเกิดอายกรรมทางเพศได้

คนที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนแล้วถ่ายคลิปนี้ได้ค่ะ
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้มันจะได้เห็นภาพเคลื่อนไหว
นี่แหละครับเราก็ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์

แต่ที่ไม่เซ็นเซอร์คือเลขทะเบียนรถนี่แหละค่ะ
มมขอไข่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหกนะคะแท็กซี่เขียวเหลือง
คือคนที่เอามาโพสต์เนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยคือ
คุณใบเตยหรือว่านางสาวมุฒิตา

ตอนนั้นกำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนจากโรงพยาบาลสมิติเวช

แล้วเห็นแท็กซี่คันนี้เหมือนกับดูคลิปอะไรบางอย่าง
แล้วคนขับโยกตัวด้วยค่ะ
คือวันเกิดเหตุคือคืนวันที่สองเมษายนนะ
เห็นคนขับโยกตัวแต่ว่าส่องไปส่องมา

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เธอก็คุยกับแฟน
แฟนขี่มอเตอร์ไซค์ตามแท็กซี่คันนี้ไปสิบห้านาที

เขาเคยเจอแท็กซี่สำเร็จความไคร้ตอนกลางวัน
ตอนนั้นรถติดกลางแยกอโศกเลย
แล้วพอมาเห็นคนขับแท็กซี่เปิดคลิปดูแบบนี้
ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ้าผู้โดยสารผู้หญิงมาเรียกล่ะ
จะเป็นยังไงมันจะเกิดคดีไหม
คุณใบเตยกับแฟนเขาแน่ใจเลยว่าอันนี้เป็นหนังโป๊

เพราะฟิล์มมันก็ใสมันสามารถมองทะลุเห็น

แต่ตอนแรกคุณใบเตยเขาบอกว่านั่งจ้องอยู่นานคิดว่าหนังโฆษณา
พอดูไปชัดอ้าวใช่เลยค่ะ
ทีนี้เมื่อเช้าคุณผู้ชมโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
ล่าสุดมาพบกรมการขนส่งทางบกแล้วนะ
เพราะว่าทางกรมการขนส่งเขาก็มีการเรียกมาพบ
ปรากฏว่าเป็นคนขับแท็กซี่วัยสี่สิบแปดปี
เข้าพบและรายงานตัวต่อหัวหน้าฝ่ายงาน
ตรวจการขนส่งทางบกและระบุเหตุผล
และเรื่องที่เขาดูว่าไม่ใช่หนังโป๊ะ
คือบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาตั้งใจจะทำ
เพียงแต่จะดูโฆษณาเกี่ยวกับสรรพคุณของยา
แต่ภาพที่ออกมานั้นน่ะเป็นภาพประกอบการโฆษณา
เพราะว่ายาที่ผมดูอยู่ที่โฆษณาอยู่
มันเป็นยาโดปบำรุงกำลัง

ก็เลยมีภาพโฆษณาอะไรทำนองนี้อยู่ในโฆษณาด้วย
เขาไม่ได้มีเจตนาในการที่จะเปิดหนังโป๊ดูในรถ

แล้วเขาก็กล่าวขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพ
ว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ตั้งใจทำภาพที่ออกมาไม่เหมาะสม
ทีนี้ทางหัวหน้าฝ่ายงานตรวจการขนส่ง
ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริง
แต่ไปตรวจประวัติก็ไม่เคยมีข้อหา
ไม่เคยมีข้อหากระทำความผิดอะไรลักษณะนี้มาก่อน
ก็เลยมีการปรับเป็นเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ให้อบรมความรู้เพิ่มเติมอีกสามชั่วโมงนะคะ
ครับส่วนที่คลิปที่เขาดูอยู่
หรือว่าเรื่องโฆษณาอะไรที่เขาดูอยู่
ทางกรมการขนส่งทางบกก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยนะ
ว่าเป็นคลิปโฆษณาจริงหรือเปล่านะครับ